แพทย์นับประพางดดราม่านะฮะ
หลายคนไปบอกว่าทำไม โทษทีครับ
คุณเบ้นแฟนสามีเนี่ยไม่ดูแลเลยเหรอ
นะฮะ ทำไมอะ คิดถึงตูมติดกันจะตาย
ไม่เพราะว่าเห็นว่าทำไมแบบเหมือนยังไปซิ่งรถอยู่อีก

คุณแพทย์แกก็เลยแบบออกมาพูดเลยบอกว่า

ทำให้หลายคนมองว่าหนุ่มเบ้นไม่ดูแลสาวแพทย์ที่กำลังท้องอยู่เนี่ย

ดราม่าใส่คุณเบ้นมากเกินไปนะฮะ
บอกให้ดูแลแพทย์เยอะกว่านี้แพทย์ก็บอกว่าอึดอัดน่ะ
คือแพทย์ไม่อยากให้การมีลูกมันทำให้ชีวิตเราเปลี่ยนไปอะไรเยอะแยะ
แพทย์เองก็ยังไม่ได้ยังไม่ได้อะไรหลายคนเข้าใจว่าคุณเบ้น คลอด
อคุณเบ้นเนี่ยก็ต้องดูแลอยู่กับแพทย์ยี่สิบสี่ชั่วโมงอย่างนั้นเหรอซึ่งมันไม่ใช่
บอกทุกวันนี้เนี่ยเขาก็ดูแลเพชรแพทย์เต็มที่อยู่แล้ว

แพทย์ไล่เขาเอง บอกเมียไล่ไปแข่งเองอย่ามาดูแลฉันมากฉันจะอ้วก

มีสิทธิ์นะ เหรอ เออนะ มีคนเหม็นสามี คลอดละ สองเดือน โตขนาดนี้แล้วไม่แพ้แล้ว
ก็เขาบอกว่าอย่าไปว่าคุณเบ้นเลย
คือเขาบอกคุณแพทย์มีคนให้คุณเบ้นไปแข่งรถเอง
ก็ดีอยู่ติดกันมันเบื่อจริงนะ
คนเราสามีพยายามต้องแยกกันเที่ยวแยกกันทำงานบ้าง